จะมีผู้ป่วยที่เป็นรายใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ

โดยนับเป็นลำดับที่
เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับ

เป็นแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจากจังหวัดภูเก็ต
ยะลาบุรีรัมย์นครปฐมนะครับ

อันนี้เป็นกลุ่มที่เราให้ความเป็นห่วงมากนะครับ

สืบเนื่องจากสาเหตุที่ผู้ป่วยไม่แจ้งประวัติเสี่ยงมาก่อนนะครับ
ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่สามารถปกป้องตัวเอง
ป้องกันตัวเองได้ได้รับเชื้อไป
จำนวนคนระยะเวลาสถานที่

นั้นการไปค้นหาใครว่าใครจะเป็น super spreader

ก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้แล้วนะครับ
ก็เขาก็ป่วยแล้วก็มีให้เห็นแล้วนะครับ
ณตอนนี้เราคือเอาระบบของการควบคุมป้องกันโรคเป็นสำคัญนะครับ
ตอนนี้กระจายไปทั่วประเทศแล้ว
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิด
แต่ก็ไม่ต้องโทษกันครับ

หน้าที่ของพวกเราคือร่วมด้วยช่วยกัน
พวกเขาก็ไม่ได้เจตนาหรอกครับ

แต่ป่วยมาแล้วทำยังไงเราจะให้เขารีบเข้ามารักษา

เขาได้กลับไปบ้านเป็นปกติได้

เรามาถึงการเผชิญสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของประเทศไทยใน
ในวันที่เราอาจจะไม่ต้องถามว่าระยะสามแล้วหรือยัง

ว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อนะคะ

แล้วก็ในแต่ละสถาบันทางการแพทย์
ก็ออกมาได้ให้ความเห็นคุณหมอหลายท่านออกมาพูด
แล้วก็เตือนคาดการณ์ในอนาคตให้เราฟังว่า

แต่ว่าอย่างน้อยเรายังอยู่ในจุดหัวเลี้ยหัวต่อ
ที่พอจะกำหนดบางอย่างได้นะคะ
ที่เราอาจจะไม่ต้องเจอสถานการณ์ที่แย่ที่สุดก็ได้
เหนือจากนี้เมื่อไม่กี่นาทีมานี้นะคะ
ที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ออกมาพูดนะคะ
บอกว่าอีกสองวันก็จะมีการประกาศใช้พรก.
ก็คือกฎหมายพรกรฉุกเฉินนะคะ
แล้วก็ในรายละเอียดนั้นจะมีตามมาเพียงแค่บอกเอาไว้
เพื่อให้ปรับตัวว่าอีกสองวันจะเข้าสู่ภาวะแบบนั้น

มีข้อกำหนดต่างอย่างไรที่ต้องทำให้ชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปบ้าง
อันนี้ก็รอในขั้นตอนต่อไปยังไม่ได้มีการประกาศเคอร์ฟิลล
ยังไม่ได้มีการประกาศกำหนดเข้าออกบ้านเรือนนะคะ

แต่ว่าโดยเบื้องต้นค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตามคู่กันไป
เรื่องของการบริหารจัดการโดยภาพรวมคือเรื่องการแพทย์ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมได้ข่าวมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้ว
แล้วก็มายืนยันอีกครั้งคือตัวเลขที่ถูกอธิบายโดยทีมทีมคุณหมอนะคะ
จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย
เมื่อวานนี้ตัวเลขน่าสนใจแล้วก็น่าหวั่นใจไปในคราวเดียวกัน
เราจะคุยรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะกับศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
อาจารย์เป็นคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ ค่ะ
อาจารย์ค่ะเมื่อวานนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่ทางทางทีมคณะแพทย์ได้ออกมาอธิบายให้ฟัง
หลังจากที่มันมีข่าวเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเพราะว่าตัวเลขเราไม่ค่อยได้อธิบายกันละเอียดเท่าไหร่นะคะ
แล้วก็ตัวเลขล่าสุดนี้เป็นตัวเลขที่ถ้าถ้ามองอย่างอย่างเร็วเนี่ยคือตกใจหวั่นใจทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะคะ
อาจารย์ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยที่เรานั่งคุยกันอยู่เรายังอยู่ในยังยังอยู่ในจุดที่อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้อยู่อะค่ะ
ยังยืนยันว่าทำได้แต่ต้องเร่งทำแน่นอนผลมันอาจจะไม่ดีเท่าถ้าเราทำก่อนล่วงล่วงหน้านี้
แต่ก็ยังยืนยันเรายังสามารถปรับแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยดึงมาลงมาอยู่ในระดับที่เสียหายไม่มากจนเกินไปที่เรายังสามารถช่วยกันได้ครับ
อาจารย์คะในในช่วงสัปดาห์ที่แล้วที่มีการเข้าไปพูดคุยแนะนำกันกับทางรัฐบาลโดยคณาจารย์โรงเรียนแพทย์เนี่ยนะคะ
ตอนนั้นได้มีการประเมินกันว่าจำเป็นต้องใช้กฎหมายที่ที่เข้มข้นขึ้นถึงขนาด อันนี้อาจจะเป็นรัฐบาลตัดสินใจเองนะคะ
ถึงขนาดต้องมีการกำหนดระยะเวลาเวลาเข้าออกบ้านเข้าออกที่พักไหมคะ
คือคือเรียนอย่างนี้นะครับว่า ที่ผ่านมาก่อนนะก่อนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
เราอยู่กับข้อมูลที่เป็นปัจจุบันในเวลานั้น
แต่ละวันเราก็รู้ว่าป่วยเท่าไหร่ตายเท่าไหร่เรารู้อยู่แบบนั้น
แต่สิ่งที่ต้องบอกว่าสี่คณะแพทย์
ทางจุฬาลงกรณ์ธรรมศาสตร์ทางรามาธิบดีกับศรีราชเนี่ย

แล้วเราวิเคราะห์ข้อมูลที่เกิดขึ้นในประเทศต่างเนี่ย
แล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาจัดกลุ่มขึ้นมา

สัญญาณบางอย่างว่าเราอยู่แต่ข้อมูลปัจจุบันแค่นั้นไม่
พอเพราะเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแล้ว
ถ้าเราไม่คาดการณ์ในอนาคตทุกคนอาจจะรู้สึกว่าคงไม่เป็นไรมั้ง
แต่พอมันเป็นขึ้นมาแล้วมันจะดึงเคิร์ฟกลับลงมาไม่ได้
เราก็เลยทำ scenario ข้อมูลต่างเหล่านั้น
แล้วก็คาดการณ์ให้เห็นว่าถ้าทำถ้าไม่ทำเกิดอะไรขึ้น
ถ้าทำเกิดอะไรขึ้นและนำเสนอข้อมูลชุดนี้
ให้กับผู้ใหญ่ที่ทราบ
ขณะเดียวกันเราได้เห็นตัวอย่างในช่วงก่อนสัปดาห์ที่ผ่านมา
เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเรามีคนไข้ที่เข้ามาหาเรา
แล้วก็ไม่ยอมบอกว่าไปประเทศกลุ่มเสี่ยงมา
มีคนที่เข้ามาถามแล้วก็ยังปฏิเสธด้วยซ้ำว่าไม่
สุดท้ายแล้วก็มีพอเกิดสิ่งเหล่านี้
แล้วก็ขณะเดียวกันคนบางคนที่รู้ว่าตัวเองมี

เราเริ่มมีความรู้สึกว่าถ้ายังปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยเนี่ย
มันจะไปถึงจุดที่เราขุดไม่อยู่จริง
เราก็เลยว่านำเสนอข้อมูลเหล่านี้
ก็ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องดูว่าเราจะสามารถจุดกระบวนการเหล่านี้ได้อย่างไร
นั่นหมายความคงต้องมีมาตรการบางอย่างที่เข้มข้นมากขึ้น
แต่ไม่ใช่โดยการบังคับก่อนเราจะเริ่มด้วยการให้ข้อมูลให้เห็นก่อน
เพื่อให้ทุกคนตระหนักว่ามันเป็นบทบาทหน้าที่ของแต่ละคน
ที่จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น
ถ้าเราช่วยกันโดยยังไม่ต้องเริ่มต้นถูกบังคับ
ช่วยกันแล้วช่วยกันเนี่ยผมว่านี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
นั่นคือวัตถุประสงค์ที่ที่ดำเนินการในช่วงหลายวันที่ผ่านมา
ค่ะอาจารย์คะถ้าประเมินจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ทำให้เกิดภาพเมื่อวันอาทิตย์ที่คนจำนวนจำนวนมาก
ก็คือไม่ว่าจะเป็นคนที่กลับภูมิลำเนาบ้านเกิดตัวเอง

อาจารย์จริงภาพนั้นเนี่ยคณาจารย์แพทย์เนี่ยนะคะได้ประเมินไว้ไหมคะ

คนที่หยุดยาวลูกจ้างพนักงาน
เขาอาจต้องกลับบ้านเขาเขาอาจต้องกลับประเทศเขา

ว่ามันควรจะมีกฎหมายอะไรเพื่อครอบไว้อีกชั้น
ให้เกิดการเคลื่อนไหวหรือเปล่าอะค่ะ

กระบวนการแบบนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในหลากหลายประเทศ

เพราะว่าจริงแล้วมันคงมีปัจจัยอย่างอื่นมาประกอบอีก

เมื่อทำด้านหนึ่งด้านไม่มีอาจจะมีด้านกระทบอีกด้านหนึ่ง
สำคัญว่าอีกด้านหนึ่งที่เกิดกระทบแล้ว
มีแผนการรองรับอะไรต่อขึ้นไปอีกหรือไม่
ถ้ามันจะต้องเกิดจะคุมอะไรต่อขึ้นไปได้อีกครับ
อาจารย์คะภาพที่เราเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างชาติ
หรือว่าคนไทยที่กลับบ้านเกิดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
คือเราไม่รู้หรอกว่าคนที่กลับไปมีเชื้อ

แต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยนะคะอาจารย์ได้ประเมินกันในโรงเรียนแพทย์ด้วยไหมคะ
ว่าภาพที่เกิดขึ้นนี้มันจะทำให้เกิดกราฟอีกแบบนึงไปเลยไหม
หรือว่ายังอยู่ในภาวะที่สามารถควบคุมได้อยู่คะ
มันมีโอกาสจะเกิดสองเรื่องขึ้นถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
อันที่หนึ่งณวันนี้เนี่ยคนที่อยู่ต่างจังหวัด
ตามจังหวัดต่างๆที่ได้ คนไข้ที่มีโควิดเข้าไปเนี่ย
จำนวนหนึ่งเป็นไข้ที่มาจากกรุงเทพที่ออกไปในอดีตที่ผ่านมานะครับ
จากกรุงเทพนี้ออกไปอันนี้มีหลักฐานบางอย่างที่อยู่
เพราะฉะนั้นการที่เขาเคลื่อนไหวออกไปมีโอกาสจะนำสิ่งเหล่านั้นกลับออกไป
อันที่สองก็คือว่าเราจะมีโอกาสเกิดพื้นที่เราจะเรียกง่ายเป็นพื้นที่สีแดง
คือพื้นที่ที่มีอุบัติการการเพิ่มขึ้นในอีกสัก สองสาม สัปดาห์ต่อมา
อันนี้ได้เป็นผลจากการที่คนมุกออกไป
อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือการที่คนจำนวนเยอะๆมาอยู่พร้อมกัน
ที่สถานีขนส่งทั้งหลายเนี่ยมันกลายเป็นอีกหนึ่งคลัสเตอร์
คือเราเคยคุยกันว่าว่าตอนนี้ที่ตัวเลขมันขึ้นมันเกิดจากของสองคลัสเตอร์เดิม
ที่เราเคยคุยกันคือคลัสเตอร์ของผับกับคลัสเตอร์ของสนามมวย
นั้นการที่มีคนเยอะอยู่มันอาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งคลัสเตอร์
ก่อให้เกิดสิ่งเหล่านี้ก็ได้

อาจารย์ค่ะถ้าเราย้อนกลับไปนับก่อนภาพวันอาทิตย์
จะมีอย่างที่อาจารย์เรียกสองคลัสเตอร์ก็คือกรณีผับ
ไปนั่งกินดื่มกันสนามมวยคนจำนวนมากหลักพันเนี่ยนะคะ
ทีนี้จริงก่อนหน้าที่จะมีกรณีขนส่งเนี่ย
พื้นที่ภาคใต้ค่ะที่พี่น้องไปไปร่วมพิธีทางศาสนา

อันนั้นถือว่าสถานการณ์ของพื้นที่ภาคใต้เนี่ย
อยู่ในภาวะที่นับเป็นหนึ่งคลัสเตอร์ที่น่าห่วงทางการแพทย์ไหมคะอาจารย์

คือกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มีคนจำนวนเยอะ
และมีโอกาสที่จะมีได้เคสที่มีโควิดติดตัวกลับเข้ามา
ณวันนี้มาเลเซียแซงไทยไปเยอะมากนะครับ
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะมีส่วนนั้นกลับเข้ามา
อาจารย์เวลาเราแบ่งเป็นคลัสเตอร์คร่าวแบบนี้แล้ว

มันสามารถจะสอบสวนไปจนครบ
คนที่อาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของคลัสเตอร์ต่างเหล่านี้ไหมคะ
ซึ่งจะเห็นว่างานมันขยายวงออกไปอย่างมากมาย
แต่ต้องให้ข้อมูลกันเป็นจริงสำคัญที่สุดคือ
ให้ข้อมูลที่เป็นจริงกระบวนการสอบสวน
ถึงจะสามารถตามไปถึงจุดสุดท้ายได้ว่า
ค่ะประเด็นนี้ที่อาจารย์พูดตอนแถลงข่าวเมื่อวานเหมือนกัน
แล้วก็รวมกับที่สาธารณสุขพูดวันนี้
ที่กรณีมีบุคลากรการแพทย์ติดเชื้อโควิดไปแล้ว
อาจารย์ส่วนใหญ่แล้วสาเหตุที่ทำให้ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงไม่
ไม่บอกหมอไม่บอกพยาบาลเนี่ยคืออะไรคะ
เพราะว่าเมื่อเดินเข้าไปแล้วเขาย่อมต้องอยู่ในข่าย

แต่การที่ไม่บอกนี่เพราะอะไรเหรอคะอาจารย์

จริงผมอยากสื่อตรงนี้ให้กับคนเหล่านี้ทั้งหมดเหมือนกัน
ต้องบอกว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่เป็นคนที่น่ารังเกียจของสังคม
ย้ำนะครับ คนเหล่า นี้ไม่ใช่คนที่น่ารังเกียจของสังคม ใช่ค่ะใช่
เพียงแต่เป็นคนที่เผอิญด้วยเหตุผลโชคร้ายหรืออะไรก็แล้ว
แต่เข้าไปในที่ที่ไม่ทราบมาก่อนว่ามันมี
เพียงแค่ว่าเขาแจ้งว่าเขามีโอกาสเสี่ยงได้สิ่งเหล่านี้มา
มันมีกระบวนการที่จะดูแล้วว่าใช่หรือไม่ใช่
แล้วถ้าใช่ก็มีกระบวนการที่สำคัญคือ
ถ้าไวรัสอยู่ในตัวเขาแล้วทำยังไงให้เป็นจุดสุดท้าย
ไม่ออกไปที่คนอื่นถ้าก็ช่วยแบบนี้
ผมกลับมองว่าเป็นคุณคุณดีด้วยซ้ำ ค่ะ
คือสังคมต้องมองโลกในแบบลักษณะแบบนี้
เราถึงจากคนเหล่านี้จะมีความรู้สึกกล้าที่จะออกมาบอก
เพราะกำลังทำสิ่งดีให้เกิดในสังคม
แต่ผมเข้าใจว่าคนเหล่านี้เนี่ยเมื่อกลับมาเสร็จ
เขามีความรู้สึกกลัวว่าถ้าเขาบอกมาว่า
เขามีหรือเขามีโอกาสจะมีไวรัสเหล่านี้อยู่เนี่ย
เขาก็จะถูกกลายเป็นที่รังเกียจของสังคม
หรือสังคมไม่ดูแลซึ่งอันนี้ไม่จริงเลยนะครับ
อยากขออนุญาตช่วยเผยแพร่ตรงนี้ไปด้วยกันละกัน
ว่าเปิดเผยตัวเองเพราะนั่นแหละคือวิธีที่ดีที่สุด
ที่จะช่วยทำให้ตัวนี้ไม่ระบาดออกไป
คือไม่มีใครอยากป่วยแม้กระทั่งคนที่เดินไปหาหมอเอง
เพราะฉะนั้นบอกหมอดีกว่าจะได้ช่วยกันใช่ไหมคะค่ะ
แต่ว่าในส่วนนี้ค่ะอาจารย์เอ่อ

ซึ่งก็สัมภาษณ์จากคุณหมอหลายท่านแล้วก็อ่านจากคุณหมอหลายท่าน

เมื่อวานนี้ที่อาจารย์ได้แถลงข่าวเนี่ยนะคะ
อาจารย์พูดถึงกรณีการกรองโดยการใช้การวัดอุณหภูมิ
โดยเฉพาะยกตัวอย่างเช่นของที่สนามบิน
ตกลงแล้วอย่างเวลาอย่างที่ทำงานของแต่ละคน
ที่มีเครื่องวัดอุณหภูมิไอ้ที่มันเป็นรูปทรงคล้ายปืนเนี่ยนะคะ
ตกลงมันใช้ได้จริงหรือว่ามันเชื่อถือได้แค่ไหนคะอาจารย์
สำหรับการวัดอุณหภูมิก่อนเข้าตึกก่อนเข้าที่สาธารณะเนี่ยค่ะ
บอกว่าใช้ในการคัดกรองคนที่ไม่เป็นอาจจะไม่ได้
แต่คัดกรองคนที่สงสัยว่าเป็นยังใช้ได้

คือต้องเข้าใจตรงนี้คือหมายความว่า
ถ้าไม่มีไข้เลยจะบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้

เพราะฉะนั้นถามว่ามีประโยชน์ไหมมันก็จะมีประโยชน์ในระดับหนึ่ง
โดยเฉพาะยิ่งคนที่เราเจอว่ามีไข้

แต่ว่าอย่าไปตั้งเป้ากับแบบว่าเออถ้าไม่มีไข้คือสบายแล้ว

ยังต้องอาศัยอย่างอื่นมาเป็นองค์ประกอบครับ
คือต่อให้ดูไม่มีไข้นะวันที่นัด
ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะชะล่าใจได้
ก็ยังต้องปฏิบัติตัวเหมือนกับเหมือนกันทุกคนใช่ไหมคะอาจารย์

ถ้าคนที่มีอาการโรคระบบทางเดินหายใจส่วนบนเข้ามา

เราจะมองไว้ก่อนว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม

ฉะนั้นไม่มีไข้ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ใช่

อาจารย์คะแล้วก็มีข้อมูลอีกหนึ่งเรื่อง
เพราะว่าฟังจากคุณหมออ่านจากคุณหมอหลายท่านนะคะ
คือ คำแนะนำของทางกรมควบคุมโรค
ก็คือว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงเดิมที่มีนิยาม
กับกลุ่มเสี่ยงใหม่ที่อยู่ภายในประเทศเนี่ย
วกกับอาการแล้วค่อยไปตรวจ
ทีนี้กรมควบคุมโรคเคยอธิบายไว้นะคะ
ในกรณีของบางคนเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงก็จริง

เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่มีอาการ
เหมือนคนที่มีภูมิต้านทานแล้วก็หายไปเอง
ทีนี้คนสงสัยว่าสมมุติคนกลุ่มนี้ค่ะอาจารย์
เขาจะแพร่เชื้อได้ไหมคะตกลง

เวลาเราพูดถึงโรคติดต่อแบบนี้เนี่ยในระยะหนึ่งในระยะเวลา

ระยะหนึ่งระยะ เวลาหนึ่งที่คนจำนวนยังไม่เยอะ ค่ะ

ซึ่งในอาจารย์ค่ะเดี๋ยวก่อนจะโฆษณาขอนิดเดียวค่ะ
คือก่อนณเวลาที่คนติดเชื้อเริ่มมีจำนวนมากขึ้น
คือจำเป็นต้องดูอาการให้เห็นว่ามีอาการก่อน
แล้วค่อยไปตรวจไหมคะอาจารย์
จริงแล้วตอนนี้จริงคนจำนวนหนึ่งมาตรวจโดยที่ไม่มีอาการ

แล้วเราก็เจอจริงว่าคนจำนวนนี้ส่วนส่วนน้อยไม่ใช่ส่วนเยอะนะฮะ
ส่วนน้อยปรากฏว่าเรามาพบว่ามีการติดเชื้อไวรัสตัวนี้
แต่ถ้าเราคิดแบบนี้มันเป็นส่วนน้อย
แต่ถ้าคนส่วนใหญ่ที่ไม่มีอาการตื่นตระหนกกว่านี้

อันนี้จะกลายเป็นผลกระทบเชิงลบ
เพราะน้ำยาที่ตรวจสุดท้ายคนที่มีอาการที่เราจะตรวจสุดท้ายอาจจะไม่พอ
อาจารย์ค่ะประเด็นนี้เชิญอาจารย์ต่อให้จบค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะแนะนำการเป็นแบบนี้มากกว่าว่าในคนที่ไม่มีอาการ
ในคนที่ไม่มีอาการทั้งหลายเนี่ยถ้าเฝ้าสังเกตตัวเองนี่แหละ
ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาตรวจอะไรเลย แล้วท่านถือไว้ก่อน ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือหลีกเลี่ยงตัวเองที่จะโอกาสไปสัมพันธ์กับคนอื่น
ไม่ว่าท่านจะมีหรือไม่มีเชื้อถ้าท่านมีเชื้อไปแพร่คนอื่น
ไม่มีเชื้อไปรับเชื้อจากคนอื่นนั่นคือการทำสิ่งมาตรการที่ผมพูดในวันก่อนหน้านั้น
หลีกเลี่ยงการออกไปสังคมกับคนอื่น โอกาสที่จะรับหรือโอกาสที่จะส่งเชื้อให้คนอื่น
มันจะน้อยลงไปโดยปริยาย ไวรัสตัวนี้มีธรรมชาติตัวของมันเองนะ
ร้อยคนที่ได้เข้าไปเนี่ยไม่ถึงสิบคนที่จะเกิดอาการหรือเกิดอาการรุนแรง
ส่วนใหญ่เนี่ยมันสามารถอยู่ในตัวนั้นและภูมิต้านทานก็ค่อยกำจัดมันเองได้
ถ้าเราเชื่อในหลักการของไวรัสตัวนี้โดยธรรมชาติมันมีลักษณะแบบนี้
สุดท้ายสองสามสัปดาห์ไปเราอาจจะค่อยๆพัฒนาภูมิคุ้มกันในตัวของเราขึ้นมา
ไม่เผยแพร่ให้คนอื่นก็ได้ อันนี้ที่มาตรการที่ย้ำกันตอนนี้ไม่ใช่วิ่งหาผลตรวจ ค่ะ
ที่เราพยายามย้ำกันสองสามอย่างตอนนี้ไอ้พวกนี้สำคัญกว่าไปตรวจเองด้วยซ้ำ
แยกตัวเองออกป้องกันตัวเองทั้งรับและส่งออกแค่นี้ช่วยได้แล้วครับ
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวขอพักโฆษณานิดเดียวค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าหัวข้อแบบนี้ค่ะ
คือเริ่มมีการพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือเพื่อแพทย์พยาบาลบุคลากรการแพทย์แล้ว
ว่าถ้าต้องรับภาวะที่กราฟยังคงยังคงทะยานขึ้นอยู่เนี่ยอุปกรณ์พอไหมสำหรับหมอพยาบาลของเราสักครู่นะคะอาจารย์
คุณผู้ชมคะเรายังอยู่ในสายกับคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะอาจารย์ประสิทธิ์นะคะ
อาจารย์ค่ะหลังนี้เราเราเริ่มเห็น
เสียงส่งมาจากโรงพยาบาลจากหลายพื้นที่มากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของอุปกรณ์ในการป้องกัน
เพื่อจะเพื่อจะรักษา ผู้ป่วยโควิดเนี่ยนะคะ
อาจารย์โดยรวมแล้วถ้าไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพคือทั่วประเทศ
ทุกที่มีปัญหาคล้ายกันไหมคะอาจารย์ตอนนี้ค่ะ
ก่อนตอบคำถามนี้ผมเคลียร์เมื่อกี้นิดหนึ่งได้ไหมครับ

จะได้จำง่ายจะได้จับง่ายแล้วก็ทุกคนจะดึง
เอางี้นะครับแยกคนออกเป็นสามกลุ่ม
นะจะได้จะได้เข้าใจกันได้ง่ายเลย ได้ค่ะ
คนกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่ไม่มีอาการ
เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ไปยุ่งกับคลัสเตอร์ใดเลย
ที่มีข่าวมาติดต่อตอนหลังว่าเจอเชื้อ
กลุ่มแบบนี้อยู่ที่บ้านไม่ต้องพยายามไปตรวจอะไร

กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มที่ไม่มีอาการ
แต่ไปอยู่ในคลัสเตอร์ที่มีรายงานว่าเจอเคสเยอะ
เช่นสนามมวยกลับมาถึงแม้ไม่มีอาการ
และเมื่อไปตรวจขอให้บอกด้วยว่า
ฉันอยู่ในคลัสเตอร์อะไรฉันไปตรงนั้นมา

เพราะถ้ามีเราจะได้แยกท่านออกไป
จะได้ไม่เกิดการไปแพร่กระจาย
กลุ่มที่สองนะครับเป็นกลุ่มที่ไม่มีอาการเหมือนกัน
กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มที่มีอาการ
อาการระบบทางเดินหายใจส่วนบน

ไม่ว่าจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับคลัสเตอร์ที่มีจำนวนเยอะ

ตกลงถ้ามีหรือไม่มีโรงพยาบาลต่างๆปัจจุบันนี้
จะมีพื้นที่ในการแยกคนเหล่านี้ออกไป

อาจจะเป็นอาการที่ไม่เกี่ยวข้องกับไวรัสตัวนี้เลยก็ได้

เพราะณวันนี้เราอาจจะมีคนที่มีโควิด สิบเก้า อยู่ตามถนน

ตอบคำถามนะครับเคลียร์นะ ค่ะ
อาจารย์ค่ะย้ำนะคะจะเล็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือกลุ่มแรกไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเสี่ยงต่าง

อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแต่ไม่มีอาการ

และบอกด้วยว่า อ่าแล้วบอกด้วย
ไม่งั้นไม่งั้นจะเข้าแพร่ไม่งั้นมันจะเหมือนกับสี่ท่านที่ได้รับไป อ่าเดี๋ยวหมอพยาบาลลำบากอีกเพราะต้องทำงานกันอีกนานนะคะ

ถ้ามีอาการไม่เกี่ยวว่าจะอยู่กลุ่มเสี่ยงไม่เสี่ยง

โอเคนะชัดนะโอเคครับตอนนี้กลับมาตอบคำถาม

มันแตกต่างไปจากเดิมแล้วเรามีแก๊ส
ไข้หนักเนี่ยมากขึ้นค่ะนะฮะคนไข้แต่เดิมซึ่งไม่ค่อยมีอาการเนี่ย
จำนวนหนึ่ง เอ่อผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันว่าไวรัสตัวนี้
เวลามันเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ย เมื่อมันเข้าไปมันลงไปถึงในในเซลล์
ที่อยู่ในถุงลมในปอดของเรา แล้วมันเข้าไปฝังอยู่ในเซลล์เหล่านั้น
แล้วเริ่มทำลายเซลล์เหล่านั้น ถ้าคนคนนั้นโชคดี
ภูมิต้านทานเกิดขึ้นก็จะกำจัดไวรัส ซึ่งคนส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
แต่ถ้าโชคไม่ดีขณะที่ไวรัสลงไปในเซลล์มันทำลายเซลล์ไปเรื่อย
ภูมิต้านทานกำจัดมันไม่ได้เนี่ยช่วงตอนนั้นจะเป็นช่วงตอนที่คนไข้ยังไม่มีอาการ
เพราะร่างกายเราเนี่ยเรามีเราเรียกว่ามี reserve นะฮะมีมีความเหมือนกับสต๊อกที่เรายังรองรับได้อยู่จำนวน
ทำงานน้อยลงจำนวนนึงเราก็ยังได้เป็นปกติจนกระทั่งมันทำงานถึงจุดที่ว่าไม่ไหว
น้ำตาเยอะถึงตอนนั้นอาการก็ปรากฏ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าคนไข้ที่เข้ามาหาเราในตอนต้น
แล้วดูเหมือนไม่มีอาการแล้วต่อมามีอาการมักจะบ่อยครั้ง อาการอาจจะค่อยๆรุนแรงขึ้นจนสุดท้ายรุนแรงมากๆ
บางท่านที่เราใช้เครื่องพยุงการทำงานของหัวใจกับปอดเนี่ยนะฮะ
ที่เราเรียกว่าเอ็กโมเนี่ย แม้กระทั่งผ่านระยะที่ว่าเราไม่เจอเชื้อละ
แต่ปอดไม่ฟื้นตัวกลับกลับมาเพราะปอดถูกทำลายไปแล้วเนี่ย
คนเหล่านี้เป็นคนกลุ่มคนที่เราเป็นห่วงมาก แล้วตอนนี้เราเริ่มเจอคนไข้ที่ต้องใช้ท่อหายใจ
ใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็ไม่ต้องแปลกใจที่อยู่ตอนนี้
อยู่ๆแล้วก็มีปุ๊บเดียวมีการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกสามราย เนี่ย ค่ะ
เนี่ยผมอยากส่งสัญญาณภัยตรงนี้เราอย่าดูแต่จำนวนคนที่ติดเชื้อ
เราให้ดูความรุนแรงของคนที่เป็นโรคด้วยสองอย่างนี้มันมักจะไปด้วยกัน
อาจจะมีช่วงที่กราฟมันขึ้นไม่เท่ากัน หลายประเทศจำนวนผมยกตัวอย่าง
ถ้าเราไปดูที่เยอรมันช่วงต้นๆจำนวนเพิ่มขึ้นแต่จำนวนคนตายคงที่อยู่
แต่ตอนนี้จำนวนคนตายก็เพิ่มขึ้นแล้ว ค่ะ มันเริ่มเริ่มเส้นคู่ขนาน
มันเริ่มเป็นคู่ขนานกันแล้ว ฉะนั้นในเวลาเนี้ย อืม
แพทย์พยาบาลบุคลากรด้านสุขภาพที่ต้องดูแลคนไข้หนัก
ซึ่งตอนนี้เขามีโอกาสที่จะสัมผัสกับละอองสิ่งต่าง
สารคัดหลั่งต่างๆของคนไข้ วิธีหนึ่งที่ดีที่สุดคือต้องป้องกันคนเหล่านี้
เพราะถ้าคนเหล่านี้เป็นเองแต่ละคนจะต้องถูกควอรันทีนไปอีกอย่างน้อยสิบสี่วัน
อืมค่ะ ถ้ามีแม้แต่หนึ่งรายคนที่เจอเชื้อ
แต่คนที่อยู่ทำงานกับคนที่เจอเชื้อก็ต้องการันทีลงไปอีกสิบสี่วัน
นั่นคือพูดง่ายกำลังที่จะช่วยดูคนไข้ก็จะหายไปจำนวนหนึ่ง
มันมีผลกระทบเยอะเราถึงว่าอยากให้มาตรการทุกอย่างในการป้องกันคนเหล่านี้มีความสำคัญจริงๆ
งั้นตอนนี้ชุดหมีที่เรียกว่าชุดหมีหรือ พี พี อี หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ต่างๆเหล่านี้
เราขอเป็นว่าใช้เมื่อมีความจำเป็นในที่ที่ไม่จำเป็นเนี่ย
อย่าใช้เก็บไว้ให้คนที่จำเป็นต้องใช้เขาจะได้มีพอให้ใช้
เพราะณวันนี้ทรัพยากรเหล่านี้อุปกรณ์เหล่านี้มันไม่ได้ใช้เฉพาะประเทศไทยมันใช้กันทั้งโลก แล้วตอนนี้ไม่ว่าประเทศไหนจะผลิตกันแล้วแต่ตอนนี้ ค่ะ
ใช้ และมีแนวโน้มจะต้องใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆนั้นก็ ขอตรงนี้ว่าประเทศไทยเวลานี้ก็ได้การสนับสนุนมีการสั่งของสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามา อืม
แล้วก็เราโชคดีมีคนไทยจำนวนเยอะเลยช่วยกันบริจาคช่วยกันจัดหาสิ่งเหล่านี้
ให้กับสถานพยาบาลทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัด อืม
เรายังบอกไม่ได้ว่าศึกนี้จะใหญ่มากขึ้นอีกแค่ไหนศึกนี้จะนานอีกแค่ไหน
แต่เราจำเป็นต้องมีของเหล่านี้ไว้สู้รบปรบมือกับศึกนี้ต่อไปในอนาคต
ค่ะอาจารย์ค่ะศูนย์กลางเนี่ยคือต้องไปที่กระทรวงสาธารณสุขหรือว่าไปโรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลนั้น
ไปเลยคะสำหรับคนที่อยากเอาไปช่วยหรือไปบริจาคอะค่ะ ก็ประสานงานกันตอนนี้
เท่าที่ผมทราบเนี่ยมีอยู่สองกลุ่มจริงๆเราอยากให้ทุกอย่าง center อยู่ที่ส่วนกลาง
ค่ะ หมายความว่าถ้าส่วนกลาง center แล้วคลุมคลุมสต็อก จริงๆ อันที่ถ้าทำงานเป็นระบบเนี่ย
ส่วนกลางจะคุมสต็อกทั้งหมดและส่วนกลางจะต้องมีข้อมูลชัดๆว่าที่โรงพยาบาลไหนมีคนไข้หนักเท่า
มันคำนวณได้ว่าคนไข้หนักหนึ่งคนต้องการเสื้อหมีประมาณกี่ตัวอะไรต่าง
มันคำนวณได้คำนวณปุ๊บเราก็จะจัดสรรตรงนี้ไปตรงกับที่ที่ต้องการ
แต่ข้อมูลจะต้อง real time แล้วต้องแม่นยำนะครับข้อมูลต้อง real time ต้องแม่นยำผมย้ำตรงนี้
ถ้ากรณีแบบนี้การส่งเข้ามาโดยตรงตรงกลางก็สามารถบริหารจัดการแจกจ่ายไปได้
ตรง คือที่ขอขออภัยค่ะอาจารย์ค่ะที่โรงพยาบาลหรือว่าที่กระทรวงสาธารณสุขคะ แต่ณวันนี้ครับ
เพราะว่ามันมีหลายสังกัดนะคะอาจารย์คะ คือคืออย่างนี้
ถ้ากำลังพูดถึงระบบที่ดี มี center ตรงกลาง center ตรงนี้อาจจะอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข
หรือไม่กระทรวงสาธารณสุขก็ได้แต่ต้องมีตอนนี้ยังไม่มีนะ
ตอนนี้ตอนนี้เรายังไม่ได้มี center ที่ผมพูดถึงเหมือนกับเป็น center แห่งชาติที่
ที่ข้อมูลทุกอย่างไหลเข้ามาสต๊อกทุกอย่างไหลเข้ามาหมด

ฉะนั้นตอนนี้เราก็ยังเจอปรากฏการณ์ว่าในกระทรวงสาธารณสุขเอง
กระทรวงสาธารณสุขก็จะทำหน้าที่เก็บสต็อกตรงนี้
ในโรงพยาบาลของโรงเรียนแพทย์บางทีก็มี
เพราะต่างคนต่างมีคนไข้หนักอยู่ในมือแล้วคนต่างคนต่างก็กลัวว่า
ถ้าเกิดของไม่มาล่ะแต่เรามีคนไข้หนักอยู่แล้ว
เราไม่ใส่ไม่ได้เพราะคนไข้อยู่ตรงหน้านั้น
ยังไงเราต้องดูแลเพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังไม่เกิดกลไกหรือระบบ
ในการที่ทำให้ตรงนี้เป็นศูนย์กลางแต่ตอนนี้กำลังจัดตั้งอยู่นะครับ
ผมคิดว่าณวันนี้กำลังเร่งดำเนินการในส่วนตรงนี้
ซึ่งการที่ออกพรบฉุกเฉินมาจะช่วยได้เยอะ
มันทำให้ทุกอย่างเข้าไปอยู่ในกรอบในกระบวนการในระบบได้ดีขึ้น
อาจารย์เดี๋ยวยังไงเราอาจจะได้รบกวนอาจารย์อีกนะคะ
ขอบคุณอาจารย์ประสิทธิ์สำหรับช่วงนี้ก่อนค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเป็นโฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะคะสิ่งที่เราห่วงตอนนี้ก็คือว่าหมอพยาบาลเริ่มเป็นกลุ่มเสี่ยงคำว่ากลุ่มเสี่ยงคือบางท่านอาจจะไม่ได้บอกว่ามีมีปัจจัยเสี่ยงว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่าเป็นกลุ่มสัมผัสนะคะทำให้หมอพยาบาลเนี่ยก็เข้าลักษณะเสี่ยงถ้าบุคลากรการแพทย์ลด
และผนวกเข้ากับอุปกรณ์ที่หมอพยาบาลบุคลากรการแพทย์ต้องใช้ก็จะไม่พอ
อันนี้ นึกไม่ออกว่าเราจะเจออะไรหลังจากนี้เลยนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกันกับที่ปรึกษาระดับกระทรวงและโฆษกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญและพี่น้องประชาชนที่ชมรายการที่เคารพรักทุกท่านครับ
คุณหมอคะที่ฉันถามเพิ่มเติมเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือก็ได้ข้อมูลจากหลายส่วนนะคะ
ที่เป็นพี่น้องหมอพี่น้องพยาบาลบุคลากรการแพทย์นี่แหละนะคะ
ว่าหลายโรงพยาบาลนี้เริ่มมีปัญหาในการบริหารจัดการอุปกรณ์เครื่องมือแล้วอะค่ะ
ว่าอาจจะไม่พออาจจะมีการใช้สิ้นเปลืองอาจจะไม่ตอบโจทย์ของแต่ละโรงพยาบาลซึ่ง
ซึ่งรับคนไข้มากน้อยไม่เท่ากันเนี่ยนะคะ
อันนี้ในส่วนของโรงพยาบาลสังกัดสาธารณสุขเนี่ยมีวิธีการปฏิบัติรับมือ

ผู้ตรวจราชการทั้ง สิบสอง เขตเนี่ยรับผิดชอบแต่ละเขต
แล้วก็จะมีที่ส่วนกลางด้วยนะครับ
ถ้าจุดไหนเนี่ยที่มีความไม่เพียงพอคือมันเป็นเรื่องของการกระจาย
นะครับในทรัพยากรภาพรวมเนี่ยพอณขณะนี้นะครับแล้วเราเตรียมถึงอนาคตด้วย
ให้ประสานแจ้งเข้ามาเราจะดำเนินการแก้ไขปัญหาทันทีเลย
เราเห็นใจพี่น้องคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนมากนะครับ
เราทราบเลยหลายโรงพยาบาลเนี่ยมันมีภาวะที่เรียกว่าภาวะใช้มาก
บางโรงพยาบาลใช้น้อยเพราะงั้นจะต้องใช้การกระจายทรัพยากรครับ
เมื่อเช้านี้มีการสั่งการอย่างเคร่งครัดและให้รายงานด่วนที่สุดนะครับ
ว่าที่ใดมีปัญหามากท่านอยู่เขตไหน
ขอให้รายงานท่านผู้ตรวจราชการเขตนั้นเลยนะครับโดยตรงเลยนะครับ
แล้วถ้ามีปัญหาอะไรอาจจะติดต่อมาทางท่าน
ท่านออกคำสั่งเด็ดขาดแล้วครับ
อันนี้เฉพาะโรงพยาบาลสังกัดสาธารณสุข
หรือว่าอันนี้รวมกันหมดทั้งประเทศคะในแง่ของทรัพยากรนะคะ
คือในแง่ เจ็ดสิบหก จังหวัดเนี่ยทรัพยากรเนี่ยเรามองภาพรวมทั้งประเทศนะครับ
หมอต้องยกตัวอย่างว่าในเขตต่างจังหวัดส่วนใหญ่เจ็ดสิบหกจังหวัด
จะเป็นโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขเกือบทั้งหมดโรงพยาบาลอื่นๆเนี่ยส่วนน้อยนะครับ

แต่อย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเอกชนนะครับ
เป็นของรัฐโดยมี แปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเป็นของกทมเท่านั้นเอง
ดังนั้นเนี่ยการบริหารจัดการทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเนี่ยแตกต่างกัน
ทางกรุงเทพเนี่ยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย
ในฐานะ ในฐานะ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกรุงเทพมหานคร

ท่านมีอำนาจเด็ดขาดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการจัดการเลยครับ
คุณหมอคะถ้าถ้าในกรณีของ
คือเราไม่รู้ว่าเราจะต้องสู้กับศึกโควิดไปอีกนานแค่ไหน
ถ้ามันยิ่งร่อยหล่อลงไปเรื่อยแล้วผู้ป่วยจำนวนมากขึ้นเรื่อย
อย่างที่มีการคาดการณ์กันจริงเนี่ย มันมีแผนสองไหมคะเช่นอาจจะมีการเชิญค่ะ จริงๆหมอเรียนเลยนะครับเรา
พรกฉุกเฉินขึ้นมานะครับเพราะว่ามีสัญญาณเตือนบางอย่างถ้าเราไม่ทำอะไร
เราไม่ทำดักล่วงหน้ามันจะเจออะไรเกิดขึ้นข้างหน้านะครับ
เรียกง่ายว่าต้องทำก่อนนะฮะ
ก่อนที่มันจะเกิดแล้วค่อยมาทำนะครับ
ศพคนตายเป็นเบือเลยใช่ไหมฮะคนเจ็บเป็นเบือเลย
ใช่ไหมครับทำไมบางประเทศเขาคุมอยู่
จริงอธิบายง่ายนะครับมีสามอย่างเท่านั้นเอง
ก็คือเรื่องของปัจจัยสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ตัวเชื้อแล้วก็ตัวตัวตัวบุคคลหมาย
ถึงตัวตัวมนุษย์เรานี่เองนะครับตัวเชื้อเนี่ยไม่ต้องไปกังวลเรื่องวิวัฒนาการ
พันธุ์อะไรเพราะว่ามันป้องกันเหมือนกันหมดนะครับแล้วเราติดตามเฝ้าระวังอยู่แล้ว
อันที่สามเนี่ยก็คือตัวตัวของสุขภาพสังเกตไหมฮะคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ย
มีโรคประจำตัวหรือกลุ่มเสี่ยงทั้งนั้นเลย ค่ะ
เราจะเป็นคนหนุ่มสาวแต่มีความเสี่ยง
เรื่องที่สองนะฮะคือที่หมอเป็นห่วงที่สุดคือพฤติกรรม
พฤติกรรมนะครับ ถ้าเกิดคนไทยเนี่ยเราร่วมมือกันไปตามตามข้อแนะนำอย่างเคร่งครัด
อันนี้จะทำให้อยู่ได้
เรื่องที่สามไม่ต้องห่วงเรื่องระบบสาธารณสุขเราถือว่าเราดีมาก
และระบบตอนนี้เป็นการรวมศูนย์บัญชาการสั่งการแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราออกแบบมาเนี่ย
รองรับในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด
ในทุกๆด้านนะครับรวมทั้งทรัพยากรด้วยครับ ค่ะ
คือณตอนนี้เนี่ยมีการสั่งการตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วใช่ไหมคะ

เดี๋ยวอีกสักสองวันที่มีการใช้พรกรฉุกเฉินเนี่ย
อาจจะมีการบริหารจัดการได้ ยังไง เข้มงวดกว่านี้อย่างนี้ไหมคะ
ต้องเรียกว่าการบัญชาการสั่งการมันจะดีขึ้นนะครับ
เพราะเวลาเราใช้พรกรฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย
สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการบัญชาการสั่งการ
ที่มีความเด็ดขาดมากขึ้นว่างั้นนะครับ
จุดที่เราอ่อนนะวันนี้ที่เราจะต้องแก้ไขนะครับ
แต่พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความกลัว
ประเด็นที่สองที่พูดพรกรฉุกเฉินมีประโยชน์อะไร
ก็คือเรื่องระบบบัญชาการสั่งการนี่แหละครับ
เรื่องที่สามเนี่ยมันจะมีศูนย์ข้อมูลรวมศูนย์ที่ชัดเจนนะครับ
แล้วก็ใช้อำนาจที่ชัดเจนในการเอาข้อมูลมาประมวลเพื่อต่อสู้
รวมถึงที่เมื่อกี้หมอพูดเรื่องสถานการณ์นะครับ
นโยบายและยุทธศาสตร์รวมถึงยุทธวิธี
และสิ่งสำคัญคือ การสร้างความเข้าใจการสื่อสารเนี่ยครับ
ต้องทั้งครอบคลุมนะครับบางคนดูไลน์ดูโซเชียล
บางคนดูโทรทัศน์บางคนฟังวิทยุอยู่เลยนะครับ
แล้วก็ไปข้างหน้าด้วยเรียกว่าต้องสื่อสารนำนำเหตุการณ์
สำคัญนะครับเศรษฐกิจความมั่นคง ต่างๆเนี่ย
สิ่งเหล่านี้เนี่ยรัฐบาลจะต้องออกมาช่วยดูแลและช่วยเยียวยา
ซึ่งวันนี้มีมาตรการต่างๆออกมา ทางรัฐบาลครับ ได้ค่ะ
คุณหมอค่ะเดี๋ยวถ้าหลังมีการประกาศใช้พรกรแล้ว

ยังไงเบื้องต้นวันนี้ขอบคุณคุณหมอก่อนนะคะ
สวัสดีมากมากเลยนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวยี่สิบหกนะคะ
จะมีการประกาศใช้ส่วนเรื่องของการกำหนดเวลาเข้าออกบ้าน
อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีออกมานะคะ
แต่ว่าเมื่อให้อำนาจพลกรแล้วจะมีออกมาหรือไม่